คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เมาเหล้าอันนี้เป็นเมายาค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์หรือว่าภัยต่างมันอยู่รอบตัวจริง
กรณีนี้ผู้เสียหายที่เขาเป็นผู้หญิง
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ก็แวะเวียนเข้าออกบ้านบ่อย

แต่รอบนี้ผู้ชายคนนี้เมายาเข้ามาเนี่ยจะมาลวนลาม
จะมาจับหน้าอกจะขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาทั้ง
ทั้งที่ตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ลูกอ่อน
ยังโดนขนาดนี้เลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักที่ตำบลเขาเพิ่ม

บ้านนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่สักประมาณกิโลหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานค่ะ
โดยตำรวจภูทรบ้านนาก็คุมตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้นี่แหละคือคนที่แอบเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปลวนลามกับผู้เสียหายที่เขาเป็นแม่ลูกอ่อน
โดยผู้เสียหายอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จริงรู้จักกับชายวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนี้มาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ตัวผู้เสียหายยังเป็นเด็กอยู่เลย
ทุกคนในบ้านก็คุ้นเคยกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเขาก็มาแวะเวียนมาหาที่บ้านเข้าออกบ้านบ่อยครั้ง
คือเหมือนกับสนิทกันเหมือนเป็นญาติกันนะคะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาชอบเสพยา
รอบล่าสุดเนี่ยก็มาเสพยาที่บ้านนี่แหละ

ว่าจะมีการมาลวนลามมาจับหน้าอก
จะมาชวนผู้เสียหายไปหลับนอนด้วย

หนูอยู่บนบ้านแล้วคราวนี้เขามาข้างหลัง
เขาบอกเอาลูกนอนดิจะได้คุมโปรงกัน

นี่เขามาจับมือหนูหนูก็สลัดแขนออก
เขามาจับนมหนูอีกหนูก็วิ่งไปหายาย

แล้วหนูไปฉี่เขาก็เยอะซ่าแขนหนูขึ้นบ้าน
หนูก็ไม่ขึ้นหนูก็ลุกหนี
พอลูกหนีเขาก็ เขาก็หลบยายหนูสั่น

กลัวกลัวจะฆ่ากลัวทุกอย่าง
กังวลทุกอย่างเพราะว่าเขามีปืนด้วย
เมายาด้วยสองลวนลามด้วย

ก็มีปืนอีกกลัวว่าเขาจะฆ่านะคะ

บอกว่าผู้ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ยนะ
แอบเข้ามาในบ้านในวันนั้นสองรอบนะคุณ

น้าสาวก็พอเห็นเข้ามาปั๊บ

ผู้ชายคนนั้นเขายิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็วิ่งหนีไป

มันยังมีรอบสองในวันนั้นอีกไงคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้คนในบ้านเองก็หวาดกลัว
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ชายวัย สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
เพราะเขาเคยมีประวัติไงชอบไปแอบเข้าบ้าน

ผู้หญิงอยู่ลำพังเนี่ยก็จะเข้าไปไปลวนลามไปจะไปข่มขืนแบบนี้
ซึ่งทางฝั่งของชายวัยสี่สิบเอ็ดปีผู้ที่ก่อเหตุคนนี้
เขาบอกค่ะบอกว่าผมเนี่ยเข้าออกบ้านนี้บ่อย

แล้วผมไม่ได้ยิงปืนนะผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีด้วย
ผมแค่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันเฉย
แต่ว่าตำรวจก็นำตัวผู้ที่ก่อเหตุคนนี้
ไปสอบสวนที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจปัสสาวะด้วยไง
หาสารเสพติดเพราะว่าทางฝั่งผู้เสียหาย
บอกว่าเมายามาแล้วมีการมาเสพยาที่บ้าน
ก็ต้องรอความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยนะคะ